จบประเด็นในช่วงนี้นะคะ คุณวีรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเรา
จะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของการเปิดไฟ
เพื่อประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสิบสามแห่ง
เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษกนะคะ
ไปติดตามชมความสวยงามพร้อมกันเลยค่ะ
งดงามของแสงไฟที่กระทบกับสายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณใต้สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสอง
เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าประเทศไทยกำลังจะมีพระราชพิธีสำคัญเกิดขึ้นอีกครั้ง
เช่นเดียวกับสะพานกรุงเทพที่มีการเปิดไฟไล่ระดับสีตามแนวสะพาน

แปลกตาแก่ผู้ที่มาพบเห็น
การเปิดไฟประดับบนสะพานนั้นจะทำการเปิดแค่ในช่วงโอกาสสำคัญเท่านั้นนะครับ
เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่ได้มีการเปิดเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เรียกได้ว่ามีความสวยสดงดงามสมกับความยิ่งใหญ่เนื่องในโอกาสสำคัญนี้อย่างยิ่งครับ
สะพานทั้ง สิบสาม แห่งที่ทำการเปิดไฟประดับประกอบไปด้วยสะพานพระรามสาม สะพานพระรามสี่ สะพานพระรามห้า สะพานพระรามเจ็ด สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์หรือสะพานนนทบุรีหนึ่ง สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า สะพานพุทธยอดฟ้า สะพานพระปกเกล้า สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สะพานกรุงธน สะพานกรุงเทพ สะพานภูมิพลหนึ่ง และสะพานภูมิพล
ด้วยความงดงามของแสงไฟที่ประดับอยู่บนสะพานจึงทำให้เป็นที่สนใจแก่ประชาชนและผู้ที่มาพบเห็น
โดยหลายคนเชื่อว่าความงดงามของแสงไฟจะเป็นนิมิตหมายที่ทำให้ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
วันนี้ที่หลายสิ่งด้วยเทคโนโลยีที่อะไรมันเปลี่ยนไป
ความสวยงามกำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับผม
มีความรู้สึกดีมากกับตรงนี้
ผมคิดว่าวันนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ย
ประเทศชาติเนี่ยคงจะมีอะไรที่ ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ไป
การเปิดไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทั้ง สิบสาม แห่ง
จะทำการเปิดไฟประดับไปจนถึงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอง
ช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา
และสำหรับในช่วงวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สอง
ถึงวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สอง
จะทำการเปิดไฟประดับช่วงเวลาตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา
นนจีรันดรถ่ายภาพ วีรยุทธ์ปราณี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน